เตือนภัยเรื่องของการระวังฟืนไฟกันหน่อยนะครับ
ไฟไหม้อาจจะเกิดจากเรื่องของเรา
เสียบปลั๊กของเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้นะครับ
รวมถึงเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้
วัสดุอุปกรณ์หรือสายไฟมันอาจจะชำรุดเสียหาย
บึงกาลนะครับมีเหตุไฟไหม้
เพราะว่าเจ้าของบ้านเสียบปลั๊กของภัย
เสียบปั๊มน้ำทิ้งไว้แล้วก็เตรียมจะรดน้ำต้นไม้

ตื่นขึ้นมาไฟไหม้บ้านวอดทั้งหลังเลย
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าไอ้ปั๊มน้ำเสียบไว้นาน
ทำให้สายไฟมันร้อนจนสายไฟละลาย
แล้วก็ลุกไหม้ดังกล่าวดูสิคุณนะนะฮะ

บ้านอุดมทรัพย์อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล
เจ้าหน้าที่ก็เร่งดับเพลิงนะครับ
บ้านไม้สองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้

ดับเพลิงอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีจึงจะสามารถดับเพลิงได้
แต่บ้านทั้งหลังก็เหลือแต่เสาปูนแล้วก็ผนังปูน
ความเสียหายเบื้องต้นยังประเมินไม่ได้นะครับ
ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจโดยละเอียดอีกครั้ง
แต่ว่าเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านเสียหายทั้งหลังแต่โชคดี
สินบางอย่างอย่างรถกับรถจักรยานยนต์
รถยนต์สองคันรถจักรยานยนต์หนึ่งคันเนี่ย
โชคดีมากที่เอาไปจอดไว้ที่อื่น
นายลมกุลนอกอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของบ้านบอกว่า
ปกติบ้านหลังนี้จะมีนางเต่ากุลนอกอายุแปดสิบสามปี
ซึ่งเป็นแม่ที่สุขภาพไม่แข็งแรงอาศัยอยู่ด้วย
แล้วก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือวันที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ย
ได้พาแม่เข้าไปนอนพักอยู่ในหมู่บ้านอีกหลังหนึ่ง

ส่วนตนก็มีอาชีพซื้อผักสดมาขายตามตลาด
ก่อนเกิดเหตุได้กลับเข้าบ้านแล้วก็ได้เสียบปลั๊กปั๊มน้ำ
เพื่อจะรดน้ำผักแล้วก็รดน้ำต้นไม้
โดยเสียบปั๊กเครื่องปั๊มน้ำทิ้งเอาไว้
จากนั้นก็เผลอหลับไปนานเหมือนกัน
รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็มีเหตุเพลิงไหม้
ลุกไหม้จากชั้นบนของบ้านแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าไฟไหม้ครั้งนี้น่าจะเกิดจากปั๊มน้ำนี่แหละครับ
ที่ทำงานเป็นเวลานานเสียบปลั๊กทิ้งไว้นาน

จึงมีไฟเกิดขึ้นเพราะว่าสายไฟมันละลายนะครับ